คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้า

หลังจากคนร้ายเนี่ยบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องที่นราธิวาสนะครับ
ล่าสุดในวันนี้สามารถที่จะจับภาพของคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้ว

ภาพวงจรปิดที่ติดตั้งเอาไว้ตามเสาไฟฟ้านะครับ
และอาคารภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
บันทึกภาพกลุ่มคนร้ายมีจำนวนประมาณ ห้าสิบ คนครับ
พร้อมทั้งอาวุธครบมือบันทึกได้อย่างชัดเจนนะครับ
อย่างที่เห็นซึ่งก็กระจายกำลังบุกยึดโรงพยาบาลจำนวนสองจุด
คือทางชายป่ารกทึบหลังอาคารแฟลตด้านหลังโรงพยาบาล
นั่นคือจุดหนึ่งก่อนจะกระจายกำลังเดินผ่าน